กรณีของคุณหนิงปณิตาแหมมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วฮะ
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบว่ารถหรูของเธอมาเซเลติเนี่ย

ว่าคุณหนิงเนี่ยเป็นยังไงทำไมถึงไปกล่าวหาตำรวจนะครับ ท้ายที่สุดเมื่อเช้าคุณหนิงไปพบกับตำรวจไปขอโทษตำรวจแล้วแล้วก็บอกผ่าน ค่ะ
เรื่องนี้เธอขอโทษเธอคิดเร็วพูดเร็วไปหน่อย

ด่าฉันได้แต่อย่าลามถึงบุพการีเลย
นางสาวปณิตาธรรมวัฒนะหรือว่านิงดารานักแสดง
พร้อมด้วยสามีนะฮะก็คือคุณจรินธรรมวัฒนะ
ก่อนหน้านี้คุณจรินหรือว่าคุณจิน
ก็เดินทางเข้าพบตำรวจอยู่แล้วนะฮะ
พูดคุยไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของรถหรูคันนั้น

เข้าพบพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่สนวิภาวดี
เพื่อนำเอกสารเกี่ยวกับตัวรถยนต์หรูยี่ห้อมาเซราติ

ขอโทษใครฮะขอโทษสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ขาบจันทึก
ผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุ

เพราะว่าสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ก็ถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีนะ
คนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเคยทำดีมาเยอะเลย อย่างเช่นแบบสั่งเด็กทำโทษที่ไม่สวมหมวกกันน็อกอะนะ
เช่นแต่งชุดแฟนซีนะเป็นชุดม้าลายเนี่ยไปโบกให้คนข้ามถนนรณรงค์ข้ามทางม้าลาย ใช่ฮะเนี่ยแหละครับก็คนให้กำลังใจกันเยอะนะครับ แล้วก็มีช่วยชีวิตลูกแมวด้วย
แต่ว่าสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ก็บอกว่าไม่เคยถือโทษโกรธคุณหนิงเหมือนกัน
โดยคุณหนิงปณิตาบอกว่าขอโทษตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้อง
ขอโทษจากใจเลยตามที่เคยพูดขอโทษในรายการทางโทรทัศน์ไปก่อนหน้านี้
ซึ่งหนิงเองนะครับบอกว่าคิดเร็วพูดเร็วเกินไป
จึงทำให้เกิดเรื่องบานปลายและกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม
ยืนยันว่าตั้งใจจะเข้ามาพบตำรวจทันทีหลังจากเกิดเรื่อง
แต่มันติดภาระนะฮะติดภารกิจก็คือติดถ่ายละคร
ไม่สะดวกเข้าพบก็ให้สามีมาชี้แจงเอง
ยืนยันว่าไม่ได้ละเลยนะกับการเข้าพบตำรวจครั้งนี้
เพราะรู้ตัวว่าสิ่งที่กระทำนั้นไม่เหมาะสมนะครับ
สำหรับใครหรือว่าแฟนคลับที่ผิดหวังกับตัวเธอ

เข้ามาในโลกโซเชียลนะในเฟสในอะไรต่างเข้ามา
ก็ขอโทษไปยังแฟนคลับผ่านข้อความใน
ทั้งโซเชียลทั้งเฟซบุ๊คทั้งอินสตาแกรมแล้วยอมรับว่าเธอเองก็เครียด
ต้องการขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้ง

แต่อย่าลามปามถึงบุพการีหรือว่าคนอื่น

เพราะว่าพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ

ได้ขอโทษส่วนตัวกับแฟนคลับหลายคนไปแล้ว
วันนี้ไงก็ถือโอกาสขอโทษอีกรอบหนึ่งกับแฟนคลับด้วย
ที่แบบทำให้ผิดหวังในตัวหนิงซึ่ง ก็

แนะนำว่าเราผิดเราก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไข
ซึ่งตัวหนิงเองเนี่ยหนิงก็จะพยายามแก้ไขตรงนี้
เรื่องความใจร้อนของหนิงให้มันให้มันดีที่สุด
เฉพาะพี่ตำรวจด้วยขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนนะคะ
ขอโทษที่แบบทำให้ไม่สบายใจกับการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ

นั่งอยู่คู่กันคือรองพบชนกับพี่ธีรพงศ์

แล้วก็โพสต์ที่คุณหนิงบอกว่ามีการโพสต์ร่ายยาวเรื่องนี้
คือล่าสุดก็ตัดสินใจลบโพสต์นี้ในไอจีไปเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะที่พี่ธีรพงศ์หรือว่าสิบตำรวจโทษธิรพงศ์บอกว่า
จากเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเขาเองก็ไม่ติดใจอะไรเลย

เพราะว่าการทำงานก็จะมีผู้คนหลายรูปแบบ
จากนี้ไปผมก็คงจะจำยี่ห้อรถนี้ได้แล้ว
เพราะก่อนหน้านั้นจำก็ไม่ได้รู้ก็ไม่รู้
เดินไปอ่านก็อ่านไม่ออกเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษตัวเขียนด้วย

เกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็เพิ่งรู้จักกับวันนี้เนี่ยแหละ
มาเซลตินะฮะจำยี่ห้อจำโลโก้เขาได้แล้วนะ

ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีจิรสันรองพบชน.
บอกว่าในนามตำรวจสายงานจราจร
ก็ขอรับคำขอโทษจากดาราสาวด้วยความเต็มใจและก็เข้าใจครับ
ส่วนตัวมั่นใจว่าตำรวจจราจรทุกนายยินดี
และให้อภัยคุณหนิงถือว่าเป็นบทเรียน
เรียนครั้งนี้ในส่วนของตำรวจจะนำมาปรับปรุงวิธีการทำงาน
เน้นการอธิบายและชี้แจงการทำงานให้ประชาชนเข้าใจ
แล้วก็มั่นใจมากขึ้นสำหรับรถยนต์ยี่ห้อนี้
คือมันไม่ใช่รถยนต์ทั่วไปที่เจ้าหน้าที่คุ้นเคย
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่รู้จักได้นะครับ
จากนี้จะนำรถไปตรวจสอบที่กองบังคับการตำรวจจราจร
เพื่อดูว่ามีการครอบครองนำเข้ามาถูกต้องหรือไม่
รวมถึงเรื่องของป้ายทะเบียนมีการปลอมแปลงเอกสาร
มีการสวมทะเบียนโดยจะมีตำรวจจราจร
กรมการขนส่งทางบกกรมศิลากากร
กองพิสูจน์หลักฐานร่วมกันทำงานนะครับ
ส่วนทางด้านแฟนของคุณหนิงเปิดเผยเกี่ยวกับรถ

ก็เป็นมือที่สอง สาม สี่แล้วไม่ใช่มือหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ใช้ทะเบียนกทหนึ่งเก้าหนึ่งของเจ้าของรถเดิม
เมื่อใช้มาครึ่งปีจึงมาติดต่อขอทะเบียนคืน

ก็เลยยังไม่ได้เอาทะเบียนเดิมของเจ้าของเก่าออก
ก็อาจจะเป็นการขอเลขสวยขออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้มันก็มีรายงานข่าวนะคะคุณผู้ชม

ก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้ว่ารถคันนี้
นำเข้ามาสำแดงราคาชำระภาษีถูกต้องหรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกก็คือตรงกับที่คุณจินบอก
รถคันนี้เปลี่ยนมือมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็คุณจินครอบครองเป็นมือที่สี่แล้วนะคะ
แต่คุณจินบอกว่าคุณจินตอนซื้อมาซื้อกับโชว์รูมเพื่อนที่สนิทกัน
ก็ตรวจสอบประวัติแล้วไม่พบความผิดปกติของรถ
ก็เลยมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อคันนี้มา
เชื่อว่าคันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ